หนาวอีกแล้วหนาวอีกระลอกแล้วค่ะคุณผู้ชม
หนาวแบบนี้ถ้าไม่มีใครให้กอดก็ต้องผิงไฟคลายหนาวกันแบบนี้ล่ะค่ะ
รุนสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบก่อนที่จะออกไปทำงานกันแล้วค่ะ
ต้นสัปดาห์แบบนี้เตรียมเลยนะคะเอาเสื้อกันหนาวไปซักไปตากสลัดสลัดแล้วก็เตรียมใส่กันได้เลย
อุณหภูมิทั่วไทยจะลดลงประมาณ สามถึงหก องศานะคะและ
พื้นที่รู้สึกได้แล้วโดยเฉพาะอีสานตอนบน
ดูข้อมูลเพิ่มเติมจากภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
ฟ้าโปร่งโล่งดีค่ะไม่มีเมฆปกคลุมแม้แต่ภาคใต้ก็มีเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ
ดูเส้นความกดอากาศจากแผนที่อากาศคุณผู้ชมไม่ต้องไปดูอะไรให้มันยุ่งยาก
เลขจำเลขนะคะเลขพันยี่สิบมาเมื่อไหร่นี่คือหนาวถึงหนาวจัด
โดยเฉพาะตอนนี้เห็นไหมคะอีสานตอนบนแถบบึงกาลนครพนมสกลนครอุดรธานี
หนาวปากสั่นกันไปแล้วส่วนกรุงเทพมหานครนะคะ
เส้นพันสิบสี่ก็ถือว่าเป็นเส้นหนาวพาดผ่านอยู่ทำให้ลมแรงมากขึ้น
เดี๋ยวจะหนาวเย็นในวันพรุ่งนี้เช้าคาดว่าสิบหกองศาจะมาเยือนนะคะ
ดูกันข้อมูลของกรุงเทพมหานครคาดการณ์ให้ดูกันล่วงหน้านะคะ
วันนี้นะคะวันนี้สิบแปดอุณหภูมิเช้าอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า ยี่สิบ องศาสูงสุด
ไม่เกินสามสิบองศาอุณหภูมิวันอังคารและวันพุธจะลดต่ำลงประมาณสิบหกองศา
เป็นอุณหภูมิต่ำสุดนะคะหลังจากนั้นก็จะดีดตัวสูงขึ้น
เป็นอุณหภูมิที่เรียกว่ากำลังสบายแล้วค่ะยี่สิบถึงสามสิบองศาเซลเซียส
อย่างไรก็ตามดูแลสุขภาพหาเครื่องนุ่งห่มป้องกันสุขภาพร่างกายของท่านด้วยนะคะ
คุณผู้ชมไปดูฝนกันบ้างนะคะฝนที่จะตกในพื้นที่ภาคใต้มีหรือไม่
ดูจากโมเดลนี้แล้วเบาบางมากประปรายน้อยมากฝนไม่น่าห่วงค่ะ
แต่ที่น่าห่วงคือคลื่นลมแรงมาจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดมานะคะ
บริเวณอ่าวไทยทำให้อ่าวไทยตั้งแต่อ่าวไทยรูปตัวกอไก่แถวกรุงเทพนะคะ
ตั้งแต่หัวหินลงมาเรื่อยนี่นะคะจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ
ส่วนภาคใต้ตอนล่างก็เฝ้าระมัดระวังด้วยนะคะ
ส่วนพื้นที่ในจังหวัดกาญจนบุรีที่มีข่าวออกมาว่าน้ำในเขื่อนเนี่ย
เป็นขุ่นเป็นสีตะกอนแล้วก็มีกลิ่นเหม็นแบบนี้
ตอนนี้มีความคืบหน้าแล้วนะคะว่ากลับมาอยู่ในสภาพปกติแล้ว
เขื่อนวชิราลงกรจังหวัดกาญจนบุรี
วันก่อนมีข่าวนำเสนอว่าน้ำในเขื่อนเนี่ย
มีสีขุ่นแดงแล้วก็มีกลิ่นเหม็นด้วย

โดยผู้อำนวยการเขื่อนชี้แจงสาเหตุว่ามันเกิดจาก
ปรากฏการณ์พลิกกลับของชั้นน้ำ
ช่วงที่มีลมกระโชกแรงบริเวณเหนืออ่างเนี่ย
ก็ทำให้เกิดคลื่นใต้น้ำค่ะพัด
เอาตะกอนจากใต้น้ำขึ้นมาด้านบน
ก็เลยทำให้มองเห็นเป็นสีแดงเป็นขุนแล้วก็มีกลิ่นด้วย
แต่ว่าตอนนี้กลับสู่ภาวะปกติแล้วนะคะ
ไปดูกันต่อที่ภาคอีสานค่ะ
ที่จังหวัดบึงกาลตอนนี้มีนักท่องเที่ยวไปกางเต็นต์บนภูสิง
ท่ามกลางอุณหภูมิที่ลดลงเรื่อย
อยากจะไปชมแสงแรกยามเช้ากันจุดไหนที่ไปจุดยอดฮิตค่ะ
หินสามวานถ้ามองผ่านด้านบนนี้นะคะ
เราจะเห็นลำแสงสีส้มคือแสงพระอาทิตย์โผล่พ้นขึ้นมาตรงขอบฟ้าสวยงามสุดประทับใจ
แต่ว่าต้องเตรียมรับมือนะคะอุณหภูมิจะลดลงไปประมาณสักเลขหลักเดียวได้นะคะ
เพราะว่าเส้นความกดอากาศหรือว่ามวลอากาศเย็นจากจีนแผ่ลงมาแล้ว
อีสานบนเนี่ยจะรับรู้ได้ก่อนนะคะ
ถ้าหากว่าท่านใดนะคะที่สุขภาพร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง
อย่าลืมนะคะดูแลสุขภาพให้ดีทำให้ร่างกายอบอุ่นเข้าไว้
วิธีง่ายก็ผิงไฟก่อกันแบบนี้แหละค่ะ
ฉันไปทำให้ตัวเองอบอุ่นก่อนนะคะสวัสดีค่ะ